ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ทหารเข้าพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ประจันหน้าม็อบพระคุณเจ้า
ทะลวงบาธาพิทักษ์ธรรมฝ่าค่ายกลอรหัน
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภชน์
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิตตีแสกหน้ามาแล้วค่ะ
วันนี้ยังอยู่ที่เรื่องวัดพระธรรมกายค่ะ
เพราะว่าเราเห็นสถานการณ์วันนี้แล้วดูเหมือนมันจะเป็นภาพที่แบบไม่อยากให้เกิดขึ้น
พระกับทหารปะทะกันเจอหน้ากัน
แต่ช่วงแรกเนี้ยอยากจะให้คุณชูวิทย์พูดถึงเรื่องกองทัพต้องเดินด้วยท้องกันก่อนคุณชูวิทย์จริงหรือเปล่า
คุณนิวท่านนายกประยุทธ์บอกบอกสื่อว่าไม่อยากให้พูดเยอะนะ
เกี่ยวกับเรื่องประเด็นวัดธรรมกายอย่าขยาย

ผมสงสารตำรวจนะนี่ผมพูดถึงเจ้าหน้าที่
คุณรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขากินข้าวอะไร

หลังมีม็อบมาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยทั้งตำรวจตำรวจเนี่ยก็กินข้าวกล่อง
ไอ้ข้าวกล่องที่ชาวบ้านก็เอาข้าวใส่กล่องโฟมนี่แหละ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเหนื่อยไหมทำหน้าที่อย่างนี้เหนื่อยไหม

เหนื่อยนะตากแดดแล้วก็ชนกับใครไม่ชน
ชนม็อบม็อบอะไรม็อบพระคุณเจ้าเนี่ยโอ้โห
แล้วก็ทั้งเหนื่อยทั้งหิวก็ต้องไปนั่งกินข้าวกล่อง
เปิดมาเนี่ยก็หวังว่าเปิดมาจะเจอข้าวกับข้าวอลงอร่อยซะหน่อย

เจอเบี้ยเลี้ยงเนี่ยนะ เท่าไหร่นะ

ค่าข้าวกล่องเนี่ยกล่องหนึ่งแปดสิบบาท

ดีใจครับเพราะว่ากล่องหนึ่งแปดสิบบาทสั่งสามมื้อก็เอาสามคูณแปดสิบ

หักไปเหลือสองร้อยกลับบ้านไปฝากเมีย
ถึงหรือเปล่าเพราะสองร้อยเนี่ยจะค่ารถค่าเดินทางอีกหรือเปล่า
ก็นั่นสิครับต้องนั่งรถหลวงกับค่ะ

เห็นเจ้าหน้าที่เขาเปิดมานะเปิดเข้ากล่องมา
เปิดมานึกว่าแปดสิบบาทคงได้กินข้าวอะไรนะ
ปลาซอลมอน หรือไม่ก็กินข้าวหมูโคบูรู
โรโบตะ คุโรบุตะหรือกินเนื้อวากิว ค่ะ
นะปรากฏว่าไปเจอไอ้ปลาทูหน้าโก้คอสั้น
นี่ไงมีโชว์ให้ดูด้วยปลาทูพรากผู้เยาว์ เออนั่น
คือจริงเนี่ยนะข้าวกล่องนึงเนี่ย
ธรรมดาชาวบ้านก็ข้าวผัดกะเพรา
ใส่กะเพราใส่ไข่ดาวไข่เจียว
ราคามันเท่าไหร่ ก็สามสิบห้าสี่สิบบาท

ห้า สี่สิบนี่ก็ถือว่าสมควรแล้วนะ
แล้วถ้าสองอย่างเนี่ย สองอย่าง สองอย่าง
สี่สิบห้า ห้าสิบ เอาให้เต็มที่เลย สี่ สิบห้าอะ

นี่ทำไมตำรวจมากินแปดสิบบาทผมไม่เข้าใจ

ซื้อทีไม่ได้ซื้อกล่องสองกล่อง
พัน อ้าวถูกไหมซื้อ
ก็ซื้อกล่องสองกล่องไหมกินห้ากล่องสิบกล่องไหม

หลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยซื้อยิ่งเยอะ

โอ้โหนี่ถ้าแปดสิบบาทต่อกล่องนี่สาธุ
เห็นว่านอกจากทางตำรวจทหารซื้อมาแล้วเนี่ยเห็นว่าอะไรนะ
หลวงปู่พุทธอิสระจะซื้อมาให้ตำรวจด้วยคะ
อย่าไปยุ่งเลยนิมนต์เถอะครับ

ค่ะ นี่ถ้ามาแล้ววุ่นวายหนักเข้าไปอีก

แล้วก็จะไปเติมเชื้อความวุ่นวายเข้าไปอีก
ทุกคนอยากมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาหรือเปล่า

ผมคิดว่าพอแล้วเมื่อวานผมก็ไปพูดพัทยา

ผมก็พูดกับคุณนิวอยู่ พูดกับคุณมิ้นอยู่ก็พูดเรื่องพัทยงพัทยา ฉันดูอยู่
วันนี้ผมก็ต้องมาพูดวัดธรรมกายอีกแล้ว

ไม่เบื่อหรอกครับเหตุที่ไม่เบื่อเพราะผมเป็นสื่อ

เมื่อสังคมสนใจผมก็ต้องเรียนท่านนายกก่อนว่า

ถ้ามีเรื่องอื่นพูดได้ผมไปพูดนานแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้คุณ
วิทย์และคุณชูวิทย์และดิฉันพักก่อนแล้วกันช่วงหน้าเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าท่าทีในวันนี้ของทั้งฝั่งพระเองของทาง ดี เอส ไอ เองเป็นยังไงวิเคราะห์กันหน่อยในมุมมองของคุณชูวิทย์กับตีแสกหน้าค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ตีแสกหน้าปฏิบัติการ
คนวัดพระธรรมกายนะคะหลายคนอาจจะไม่ใช่คนโลกสวยแต่ก็อยากเห็นโลกสงบสุข
นะคะคุณชูวิทย์ ผมไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อน
ท่านผู้ชมครับว่าผมจะได้เห็นภาพแบบนี้อีก
อืม ภาพของม็อบเที่ยวนี้เป็นม็อบพระคุณเจ้า ค่ะ
มาประจันหน้ากับบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร

ในอดีตนั่นน่ะไม่กี่ปีก่อนผมก็พยายามจะลืม
จำได้ไหมคุณดิวคงจะจำได้ไม่นานนี้เอง
ปิดถนนปิดถนนปิดสี่แยกชัดดาวน์
ผ่านไปปิดโรงพยาบาลปิดสถานที่ราชการ
ตัดนู่นตัดนี่กันไป ผมก็คิดว่าจบแล้ว ค่ะ
วันก่อนจะไปซื้อของจะกินอะไรก็ลำบาก
ชาวบ้านก็เดือดร้อนนะฮะตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาอีกแล้ว
เออ ค่ะ อ่า แต่ว่าตรงนี้เนี่ย อยู่ในพื้นที่
สองพันกว่าไร่ที่วัดธรรมกายแต่ภาพออกมาเนี่ยแหม
มันดูแล้วมันก็ไม่สบายใจนะ นะครับเห็นภาพอย่างนั้นแล้ว หดหูค่ะ
อืมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะผู้ชมผมก็ไม่อยากจะพูดนะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่พูดไม่อัปเดตข้อมูลเดี๋ยวท่านก็ตกข่าว
ก็มาโทษชูวิทย์อีกไหนบอกจะตีแสกหน้าตีไปตีมา
ทำไมไม่พูดเรื่องนี้ผมก็ต้องพูดทุกวันแหละครับ

เอาอาหารเอาข้าวเอาปลาเอาอะไรไปส่ง
เอาไปชาวโบ้งชาวบ้านนี่แหละที่มีใจ

ถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามาก
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวกันอีก
ที่วัดธรรมกายซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้

คนตรงกลางอย่างผมนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ
แต่ผมก็คุณนิวไม่เบื่อเหรอ?

เบื่อปัญหาอย่างนี้เบื่อที่มาเจอสภาพกัน
ที่มีการประท้วงเกิดมีม็อบอย่างนี้
แล้วผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายแหละครับ
เพราะฝ่ายหนึ่งเขาอยู่ด้วยความเชื่อ

ฝั่งหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมือง

ก็ยืนยันว่าจะต้องปฏิบัติการให้สำเร็จ

แต่ตรงนี้เนี่ยมันมีข้อแตกต่างนิดหนึ่งนะ

ก็เรียกว่าวันนั้นเราไปจะกลับบ้านก็คือเข้าวัด

ส่วนมสี่สิบสี่เขาก็ถือว่าครอบคลุมพื้นที่
จะต้องดูแลพื้นที่จะต้องให้คนในออก

แล้วต่างคนต่างปรับกระบวนยุทธ์ฮะ

เข้ามาดำเนินการแทนตำรวจ

อย่างเมื่อวานนี้พระทัตตชีโวก็บอกแล้ว
ค้นจนหมดแล้วจะค้นอะไรอีก

วันนี้ก็ให้ทหารออกมาเป็น ทัพหน้าแล้ว
ออกมาห้าสิบคนนะครับ

พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่ยอม

เอาทางทางม็อบเขาเอาอะไรมา

เอาแท่ง

ส่วนฝ่ายทหารก็ปรับกระบวนยุทธ์
มีการเรียก พระหกรูป

พระหกรูปนั้นพอเช็คไปเช็คมาก็
พอคุยเสร็จอีกสามรูปเขาก็ให้กลับ

ผู้บริหารท้องถิ่นก็บอกให้ออกนอกพื้นที่ไป

ผมถึงบอกว่าแหมผมคิดถึงสมัยก่อน

ที่มีเรื่องสลายการชุมนุมกระชับพื้นที่

แบบว่าคล้ายกับเหมือนกับว่า
จะเริ่มมีมือที่สามอะ

มือที่สามที่เขาตอนนั้นหวั่นเกรงกัน
ทุกวันพูดกันว่าจะสลายการชุมนุมสลายชุมนุม

ท่านนายกท่านก็ไม่อยากให้พูดให้เป็นประเด็น

ในวัดเนี่ย๑๙๖ไร่ใช่ไหม

ตอนนี้ตรงเหลือที่กันไว้คือ

พื้นที่สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ

น้ำไฟถูกตัดแล้วจะทำยังไง คุณชูวิทย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมจะจะตัดน้ำตัดไฟ
นี่เริ่มคุ้นเหมือนเหมือนที่หลายปีก่อนที่ผมบอกว่าเริ่มมีแล้ว

ก็มีความเป็นไปได้ครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ว่า
มันจะมีมือที่สามไหม
เห็นว่าบ้านเมืองกำลังไปเรียบร้อยเนี่ยนะ
พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาก็จะเริ่มเป็นมือที่สามมาเริ่ม
พื้นที่ต่างๆเหล่านี้ทางทหารก็ไม่มีอาวุธนะ ทางทหารตำรวจก็ไม่มีอาวุธพยายามจะเจรจาจากเบาไปหาหนัก ค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มปิดพร้อมพื้นที่เริ่มอาจจะไม่ให้เสบียงอาหารจะเข้ามาส่ง

นี่จะเห็นได้ว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่
แล้วก็เมื่อเช้าสิบเอ็ดโมงเจ้าหน้าที่เขาเสริมกำลังมาอีกสามร้อยกองร้อย
ค่ะ มา ที่ประตูเจ็ดค่ะ นะสามกองร้อย จาก สระแก้ว สมุทรปราการนนทบุรี

แม่ ม็อบพระนี่กับม็อบทหารม็อบพระกับทหารนี่ก็ชักจะ ยังไงยังไงอยู่นะ
เมื่อเช้าเราก็เห็นท่าทีนะคะ

ไปด้วยนะ รับพรหรือเปล่า ทหารก็น่ารัก นั่นนะครับเพราะว่าพระสวดมนต์ไง
พอพระสวดมนต์ทหารก็ยกมือ

นี่คือครับคือสิ่งที่ทุกคนยอมนะครับ
ผมก็เลยมาหาทางออกว่าเอ๊ะถ้าหาทางออกเนี่ยกไก่
ถ้าพระธรรมชโยมยอมมอบตัวเนี่ยทางการให้ประกันไหม
ถ้าทางการเขาบอกเลยผมว่าอยากจะไปให้เขาถอนมสี่สี่เลย
เขาไม่ถอนหรอกแล้วบอกว่าเอามามอบตัว จะให้ประกัน
อะ ธรรมชโยพัทโยโยมาเถอะเพราะว่าเห็นแล้วว่า
มันข้อหามันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรถูกไหมมาฟอกเงินร่วมกันฟอก

ถ้าคุณมอบตัวเนี่ยถ้าท่านมามอบตัวเนี่ย
ก็ให้ประกัน ก็ไก่พูดอย่างนี้ไปเลย ค่ะ

เพราะว่าไอ้ที่จะไปถอนมสี่ยกเลิกขอไข่
ยกเลิกมสี่สิบสี่เนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ ค่ะ
งั้นตัดทิ้งนะคะ ขอขอขอขอไข่แต่กูก็ต้องเขียนไว้ล่ะครับ
ข้อคอควายก็ให้ธรรมชโยหนีต่อไปปล่อยให้ลูกศิษย์สู้ไปเรื่อยอย่างนี้นะ

ตอนนี้เนี่ยเสียเงินของการใช้มาตราสี่สิบสี่ไปกว่าสิบเก้าล้านแล้วไหมคะ?
ทุกคนไม่ถอยค่ะถามว่าเงินเยอะจริงนะครับ
วัดธรรมกายเนี่ยที่เขาบอกมีมูลนิธิ เงินเท่าไหร่นะเป็นหมื่นล้าน อุ้ย
นิธิใช่ไหม รวมมาแล้วก็จะสองหมื่นล้านแล้ว ใช่ค่ะ

บ้านเมืองเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องพยายามที่จะให้จบโดยเร็ว
วันพรุ่งนี้ก็เริ่มอีกมาลือนี้ก็เอาอีก
แล้วจะสู้กันไปเนี่ยอย่างนี้อีกนานแค่ไหน
ถ้าเป็นวิธีที่ผมบอกเนี่ยถ้าพระธรรมชโยคนที่อยู่ใกล้ชิด
คนที่อยู่ด้วยเนี่ยเข้าใจเรื่องวัดเรื่องสานุสิตนะแล้วเรื่องพระ
นี่ดูแล้วเหมือนพระเป็นแก่นำใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ พระเป็นแกนนำสิ
พอแกนนำเสร็จแล้วก็เริ่มแล้วจะคุยกับพวกชาวบ้านได้

ลูกศิษย์ได้ไหมศิษยานุสิตต่างเนี่ยพอคุยได้ไหมจะจะจะ
สมัยก่อนเนี่ยผมรู้ผมไปมาทุกม็อบนะคุณนิว
ม็อบไหนผมก็ไปหมดผมไม่กลัวหรอกครับ
ไปฝั่งไหนเป็นแกนนำหรือเป็นผู้สนับ
เป็นแก่นำผมไม่เคยขึ้นเวทีไหนทั้งนั้นแหละครับ

เขาปลุกระดมขึ้นมาจนใจมันขึ้นมา
จนกระทั่งให้สงบไม่ได้ไง

เพราะว่าม็อบเนี่ยเวลาปลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย

มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันที่จะไปบอกให้เขายอมยอมนะ

เห็นไหมไม่ให้ค้นเนี่ยท่านอาจจะ

เพราะ ตอนนี้ชักจะมีหลายสายแล้วอืม

นั่นน่ะสิครับแล้วเสียงแตกแล้วแล้วตอนนี้

ก็จะกลมคุมพื้นที่อยู่เก้าร้อยเก้าสิบหกไร่

กำลังทหารเขาก็พยายามแม่

ตามที่ท่านสมเด็จพระสังฆราช

พยายามให้เรื่องนี้มันจบสงบเรียบร้อย

ผมก็อยากจะไปพูดเรื่องอื่นกับคุณนิวบ้าง
เพราะผมพูดเรื่องวัดธรรมกายเนี่ยแม้กระทั่งไปที่วัด

คลองแอนอะไรต่างก็ไปมา

จุดสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครคาดคิดหรอกครับ

ยืนยันได้ว่ามสี่สิบสี่เขาไม่ถอย

ลูกหาที่เขายืนยันว่า

จุดจบนี่มันเป็นยังไงครับคุณนิวครับ

ผมเองนะวิเคราะห์จนปวดหัวครับ

แต่ผมเชื่ออย่างผมพูดถูกทุกทีนะ

ข้อแรกนะข้อแรกผมพูดถูกไปทีนึงแล้วนะว่าดีเอสไอจากการ

ผมบอกว่าพระธรรมชโยเนี่ยไม่อยู่แล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมาหาตัวไม่พบ

ผมเชื่อว่าภายในสามวันนี้จบครับ

เป็นปกติผมเชื่อว่าอย่างนั้น
จากการวิเคราะห์ของผมเหตุผลนะครับ

จะส่งเข้าไปก็ส่งไปแต่ส่วนน้อย
ไม่ใช่ไม่ส่งเนี่ยผมถึงบอกไงฮะ
ว่าตอนนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้เข้าไป

อย่างที่บอกว่าจะขอไปตรวจทั้งนั้นตรวจทั้งนี้
ตอนนี้พื้นที่สองพันไร่ที่เหลืออยู่เนี่ยนะ
เขาก็กุมได้แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อยู่ค่อย

เริ่มเล็กลงแล้วแล้วก็เริ่มกระชับไปเรื่อยกระชับไป

มันใช้เวลาวันนี้ทหารเริ่มแล้วนะ

และผมคิดว่ามาเรื่องคงจะจบนะครับ
อีกสามวันนะคะเพราะฉะนั้น
พักกันหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมตอนนี้อาจจะแหมเหนื่อยเหลือเกินนะกับเรื่องนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาฟังทางด้าน
สุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรียุติธรรมกันหน่อยว่ายังไง
กับประเด็นนี้กับชูวิทย์ตีแสกหน้าสักครู่ค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณชูวิทย์คุณผู้ชมเนี่ยติดตามคุณชูวิทย์มาตลอดเลย

ส่งไลน์มาคอมเมนต์มาทางเฟซบุ๊กมาตลอดเลย

ผมผมพูดทุกครั้งว่าคนที่ทำตามหน้าที่เนี่ย
ทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำเขาก็เดือดร้อนนะ

หรืองานนี้ที่ทหารจัดการเนี่ย
แล้วก็ ผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่ดูแลเนี่ย

แล้วก็ไปบอกให้คนเขาโทรไป

ก็เหมือนกันนะฮะท่านรัฐมนตรีบางคนก็โดนเหมือนกัน
อย่างท่านนี้แหละครับท่านสุวพันธ์นามสกุลอะไรนะ
ยุวัฒนะค่ะ ท่านเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
เบอร์ชื่อท่านบ่อยๆนะนะเพราะว่าไม่เหมือนท่านรัฐมนตรีท่านก่อน ค่ะ
ท่านบอกว่ายังไงเมื่อวานนี้ท่านให้สัมภาษณ์

เจ้าหน้าที่ท่านสุวพันธ์นะครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องค้นให้สิ้นข้อสงสัย
และตอบคำถามประชาชนรัฐบาลศาล

ไม่มีขีดเส้นตายว่าต้องเสร็จเมื่อไหร่
เพราะมสี่สี่ที่ประกาศออกมา
ค้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
การค้นวัดธรรมกายมีสองอย่างนะฮะ อะไร

ค้นหาพระธรรมชโยตามหมายจับ

ต้องดำเนินการให้วัดธรรมกายเหมือนกับวัดปกติทั่วไป
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

หลังจากนี้กระทรวงยุติธรรมจะเข้าไปดำเนินการร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนา

ขอให้จบภารกิจม สี่สิบสี่ เสียก่อน

พูดอย่างนี้แสดงว่าแต่ก่อนนี้วัดธรรมกายนี่ไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับของสำนักงานพระพุทธศาสนา

เคยเป็นอดีตรัฐมนตรี สำนักนายก
ซึ่งท่านเป็นคนคุมสำนักงานพระพุทธศาสนาเอง

แล้วทำไมท่านบอกว่าให้วัดธรรมกายกลับไปเหมือนเป็นวัดปกติทั่วไป

คำว่าเป็นวัดแสดงว่าวัดธรรมกายเป็นวัดอิสระ
ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎของของสงฆ์นะฮะ
หรือไม่ได้อยู่ตามการดูแลของสำนักงานพระพุทธศาสนา
ซึ่งเป็นเรื่องแปลกถ้าท่านพูดอย่างนี้ก็จะมีคนตั้งคำถามแล้วครับ
ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นวัดอิสระได้
ทำไมวัดธรรมกายถึงไม่อยู่ภายใต้กฎข้อบังคับของของสำนักพุทธนะฮะ
ริงเนี่ยมหาเถระสมาคมเนี่ยอย่างที่ผมเคยชี้แจงเมื่อวันก่อน
มหาเทราสมาคมมีเป็นตามขั้นตอนสายบังคับบัญชาของสงฆ์
ท้ายสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยวัดธรรมกายถูกดูแลโดย ท่าน เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าคณะจังหวัด ค่ะใช่
ปัจจุบันนี้ก็มีความคิดแล้วครับอย่างที่ผมบอกก็ถูกอีกแล้วครับ
เพราะผมพูดบอกว่ามันเป็นไปทั้งทางโลกและทางสงฆ์
ทางโลกก็คือใช้มสี่สี่ในการควบคุม
ทางสงฆ์ก็จะต้องมีการดำเนินการอย่างที่บอกนี่นะฮะ
กำลังจะให้มีการดูซิว่าเมื่อเจ้าอาวาสอดีตเจ้าวาด

เมื่อเป็นผู้รักษาการเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
ถ้าเกิดอยู่กับสำนักพุทธก็อาจจะดูแล้ว
มันสมควรที่จะเปลี่ยนเจ้าวาดใหม่ไหม
เปลี่ยนคณะใหม่ในการดูแลวัดธรรมกาย
นี่คือการปฏิบัติทางทาง สงฆ์ทางสงฆ์
เอาล่ะคุณชูวิทย์วันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วนะคะ

อย่าเพิ่งเบื่อคุณผู้ชมเพราะเรื่องนี้มันเรื่องระดับประเทศและระดับโลก
ถ้ามีประเด็นอีกคุณชุวิตก็จะคุยอีกนะ

พูดเรื่องวัดธรรมกายทุกวันทุกวันผมว่าผมชัดมากแล้วนะ
ถ้าอะไรที่คุณผู้ชมอยากจะให้คุณชูวิตตีแสกหน้าให้ชัดส่งมาค่ะ
เพราะทุกเรื่องคุณผู้ชมถามมาแจ้งประเด็นมา
คุณชูวิทย์เนี่ยจะทำให้เรื่องที่ ไม่ชัดเจนที่คลุมเครือที่มืดเนี่ยให้มันเป็นไงคะ
โทษนะครับรู้ไหมครับว่าตอนนี้ผมมาทำที่ไทยรัฐทีวีเนี่ย
ที่ผมมาเป็นพิธีกรในรายการนี้กับคุณนิวเนี่ยกี่วันแล้ว
ประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งนะ สามสิบ มกราคม
คุณรู้ไหมครับเรื่องไปเนี่ยประมาณสี่ร้อยเรื่องแล้วครับ
ผมนี่หนักมากเลยครับแต่ว่าผมเข้าใจครับบางเรื่องก็แค่บ่น
ผมคัดไปคัดมาเนี่ยผมก็จะคัดที่สำคัญสำคัญก็อยู่ปึ้งหนึ่งแหละครับ
เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมติดตามคุณชูวิตตีแสกหน้า
เราจะได้ตาสว่างกันกับทุกประเด็นที่เป็นประเด็นของสังคมค่ะ
วันนี้หมดเวลาลากันไปเลยนะคะคุณชูวิทย์เจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีค่ะครับ